เวลาแบบนี้วันนี้มันก็โอ้โหยี่สิบเก้าแล้ว
มกราคมอีกสักเท่าไหร่คะสองสามวัน สองวันสามวันแล้วกันค่ะ
ไปติดตามกันหน่อยดีกว่าในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่มันมีเรื่องราวที่น่าสนใจกันอยู่
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับไปที่นั่นเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปทำบุญสักการะกันด้วยที่วัดคฤหบดีสงฆ์ตำบลท่าพุษา

ไตรจีวรให้กับสรีระสังขารหลวงปู่วิบูลวชิระธรรมหรือว่าหลวงพ่อปลอดภัย
อดีตเจ้าวาดวัดพระเกจิชื่อดังแห่งเมืองกำแพงเพชรล่ะครับ
ที่มรณภาพไปตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้า
ด้วยวัยเก้าสิบสี่ปีเจ็ดเดือนยี่สิบห้าวันเจ็ดสิบสี่พันศา
แม้จะผ่านไปแล้ว สี่สิบสาม ปีแต่สรีระสังขารกลับไม่เน่าสลายไปตามกาลเวลาครับ
ทางวัดเนี่ยจะจัดงานประจำปีนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมถึงสี่กุมภาพันธ์นี้
ผมย้ำตรงนี้เผื่อคุณผู้ชมจะไปเพื่อทำบงทำบุญเสริมสิริมงคลกัน
เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับว่าเมื่อครั้งยังมีชีวิตเนี่ย
หลวงปู่วิบูลวชิรธรรมเป็นพระนักพัฒนานะสอนธรรมะแล้วก็สร้างศาสนสถานและวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัย
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเรียกว่าหลวงพ่อปลอดภัยเพราะอะไรเพราะไม่ว่าเหรียญรุ่นใดพิมพ์ใดออกมาก็มักจะทำให้ผู้สวมใส่บูชาเนี่ย
แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุอย่างปฏิหารเสมอนั่นคือสิ่งที่เขาล่ำลือกันมานะครับ
ค่ะก็ไปร่วมงานประจำปีของทางวัดได้นะจัดตั้งแต่สามสิบเอ็ดมกราคมถึงสี่กุมภาพันธ์นะคะ
ไปต่อกันที่วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองคุณผู้ชม
ที่นี่จะพาไปกราบหลวงปู่ทิมเทพเจ้าภาคตะวันออก
องค์ใหญ่มากสีทองอร่ามแบบนี้แล้วก็ที่วัดแห่งนี้นะคะมีรูปเหมือนขนาดใหญ่ตั้งอยู่
มีรูปปั้นไก่ชนคุณเห็นไหมไก่ชนตัวเล็กตัวใหญ่มีคนมาแก้บนเยอะรวมไปถึงนี่ค่ะสำคัญมากเลย
คนที่ไปกราบสักการะหลวงปู่ทิมแล้วก็จะต้องมาเสี่ยงเซียมซีด้วย
นี่แหละที่นี่ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวัดแล้วก็หลวงปู่ทิมมาก
ชาวบ้านนะคะเขามักจะมาปิดทองมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทมาขอพรขอโชคขอลาบกัน
เมื่อกราบไหว้เสร็จแล้วก็จะนำเหรียญมาตั้งที่รอยพระพุทธบาทค่ะโดยเขามีความเชื่อกันบอกว่า
ถ้าหากสามารถตั้งเหรียญได้ คำอธิษฐานนั้นจะสำเร็จตามหวังไว้คุณเห็นไหมจะมีคนเอาเหรียญมาตั้งไว้ที่บริเวณรอยพระพุทธบาทแบบเนี้ยเป็นตั้งตั้งตั้ง ค่ะ
นี่แหละค่ะเพราะเขาเชื่อกันว่าถ้าตั้งเหรียญได้คำอธิษฐานจะประสบความสำเร็จนะ
ยักษ์จริงแหมเสริมสิริมงคลกันไปเรียบร้อยนะคะ
แต่ว่าถ้าใครอยากไปสะดอกเคราะห์ขอพรให้สมหวังในชีวิตคู่และโชคลาภนะ
แนะนำให้ไปที่นี่ค่ะที่จังหวัดอุดรธานี
คลานลอดใต้หินขนาดใหญ่นี่แหละอยู่ที่วัดภูตภาวทองตำบลกุฎหมากไฟ
อำเภอหนองวัวซอนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมะ
แล้วก็ประวัติศาสตร์บนเทือกเขาภูพานน้อยชาวบ้านเขาก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ
แล้วก็ค่อยคลานไปแบบนี้หินที่เห็นเนี่ยลักษณะคล้ายกับเรือสัมเภาทอง
มีรอยสีฝ่ามือมนุษย์โบราณอายุ สองพันห้าร้อย ปีอยู่ด้วย
เขาก็เลยเชื่อว่านี่แหละค่ะจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย
สมหวังในชีวิตคู่และมีโชคลาภด้วยคลานไปแล้วไม่พอค่ะ
ขอให้ไปกราบขอพรต้นตะเคียนทองด้วยซึ่งเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์
เพิ่งขุดขึ้นมาจากลำห้วยหายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสดๆร้อน
ครับโดยเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์นั้นไปเข้าฝันชาวบ้านอืม
บอกว่าจมอยู่ในลำห้วยหายมานานพันปีอยากมาช่วยนะคะ
โดยพระครูเขมะกาญจโนภาสเจ้าอาวาสก็ได้สร้างโบสถ์เสริมบารมี
ให้ให้กับเจ้าแม่ตะเคียนนะคะแล้วก็ช่วยขุดขึ้นมาเอาไว้
เพื่อเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน
พอชาวบ้านได้มาเห็นก็มาลูบถูไถโรยแป้งกันไปตามความเชื่อ
แล้วก็อยากจะมีโชคมีลาบกันไป
หลายคนก็บอกว่าเอาล่ะสมหวังและได้สิ่งที่ต้องการเดี๋ยวจะไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค เอ อ ครับ

เอ้านึกว่ายัง มีต่อหมด แล้ว ดูผิดหวังนะเออ

ปิดท้ายกันที่ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ไซเงินไซทองหลังวัดนิคมประชาสรรค์นะครับ
อยู่ที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขัน
นี่เห็นไหมต้นเบอร์เริ่มเทิมเลยครับ
เป็นต้นไสขนาดใหญ่สิบคนโอบ
อายุมากกว่าร้อยปีเดิมทีตรงนี้ป่าช้าเก่านะครับ

คือพระครูประสิทธิ์ภาวนาคุณหรือว่าหลวงปู่ฟักเนี่ย
ทำพิธีล้างป่าช้า ขุดศพมาประกอบพิธีชาปนกิจ
แต่แต่มันยังเหลือไง สามถึงสี่ศพที่ถูกรากไซพันเอาไว้ดึงออกมาไม่ได้
ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อไงว่ามักจะเห็นหญิงสาวนะสวมชุดไทยนั่งอยู่บนกิ่งไทร
เห็นหญิงสาวนั่งอยู่บนกิ่งไซตัวใครตัวมันล่ะครับ

แล้วล่ำลือกันเยอะหลายเรื่องเรื่องของความเฮียนทั้งนั้น
เพราะว่าเขาบอกว่าใต้ต้นไสเนี่ยยังมีการฝังศพเด็กที่แท้งด้วย
ลือกันนะ เอาล่ะต่อมาชาวบ้านก็ร่วมกันสร้างสารเจ้าแม่ไซเงินไซทองไว้
เพื่อเป็นที่อยู่ของดวงวิญญาณและขอโชคขอลาบกัน
โดยเฉพาะ ช่วงเวลาแบบนี้
เหล่าบรรดาผู้ที่ ตั้งตัวเป็นเซียน

เอาก็ว่ากันไปนะผม ย้ำตรงนี้ว่าทุกข่าวทุกเรื่องที่เราเล่ากันไปเนี่ย ค่ะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องของโชคลาภ